ก็ได้โพสต์ภาพที่กอดกับคุณแบงค์ทิติ

ข้อความก็คือขอโทษนะคะแล้วก็บอกว่า
แบงค์เนี่ยเป็นพี่ชายคนนึงแล้วขอโทษพี่ทุกคนนะครับ
นี่ไงน้องบอกแล้วน้องได้บทเรียนแล้วนะคะ
กับความผิดแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด

โบ๊ทเพชรยินดีอีกวงการหนึ่งวงการมวยนะคะ
โพสต์ภาพค่ะคุณผู้ชมว่าท้าชกอองตวน
องตวนเกี่ยวอะไรอองตวนเป็นโค้ดของน้องเจ้าขุนนะคะ
โค้ชทีมสีดำแล้วก็พูดเหมือนยั่วคุณผู้ชม
ตอนนั้นผมต่อให้สามรุ่มหนึ่งเลย
หลายคนหมั่นไส้รวมไปถึงพี่เป๊กสัญชัย

คุณเพชรนะคะคุณโบ๊ทค่ายเพชรยินดีค่ะท้าเลยค่ะ
ผมเอาจริงให้ค่าตัวสี่แสนน้ำหนักต่อให้สองกิโล
กิโลเลยนะคะท้าเลยสนใจทักมา

น้องชายนะคะออกมาให้สัมภาษณ์

พี่ชายนะคะน้องอองตวนลั่นค่าตัวสี่แสนไม่พอนะคะ

เรียกว่าดราม่ายังไม่จบแค่นี้จะขึ้นไปสังเวียนต่อเลยจริงนะคะ
แต่จริงถ้าดูไลฟ์เฟซบุ๊กเอาดูให้จบนะ
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างองค์ตัวนะเขาพูดเล่นนะ
เขาแซวเล่นนะคุณผู้ชมก็ว่ากันไป

เออพูดอะไรไม่ได้เลยคราวนี้กลายเป็นดราม่าใหญ่โตโอลิมปิกไปหมด